คุณผู้ชมครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมรายงานสด
จากที่อบตโป่งผาที่จังหวัดเชียงรายนะครับ

แล้วก็สังเกตด้วยว่าฟ้าฝนจะเป็นใจในการช่วยเหลืออีกห้าชีวิต

ติดตามการรายงานสดได้จากคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรารายงานสดมาจากอบตโป่งผาครับเชิญครับ
เช้าวันนี้ที่อบตโป่งผามีฝนตกโปรยปลายลงมา

ในขณะเดียวกันเนี่ยด้านหลังของผมก็คือบริเวณเขาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จะเห็นว่าวันนี้สภาพท้องฟ้าสภาพอากาศยังคงเป็นอากาศที่ปิด
นะครับแล้วก็มีเมฆครึ้มตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการเริ่มการประชุมในการปฏิบัติการกู้ภัย
แล้วก็ส่งกลับน้องๆทีมหมูป่าที่เหลืออยู่อีกห้าคน

โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการปฏิบัติการวันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่า
จะยังคงมีการใช้แผนเดิมคือการออกเอาออกมาที่ สี่ คนนะครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะมีการประเมินเพื่อสรุป

จะได้เป็นการจบภารกิจในวันนี้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบครับ

เพราะว่าตลอดการทำงานสองวันที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ตั้งแต่วันที่ อาทิตย์ที่ผ่านมา
นะครับก็คือวันอาทิตย์ที่แปดและวันจันทร์ที่เก้ากรกฎาคมเนี่ย
เจ้าหน้าที่สามารถช่วยหมูป่าได้แล้ว แปด คน
ยังคงเหลืออยู่ในถ้ำอีกห้าคนนะครับ

คือภารกิจการทำงานของวันจันทร์เนี่ย
เจ้าหน้าที่เริ่มปรับปฏิบัติการภารกิจตอน สิบเอ็ด นาฬิกา
และก็หยุดปฏิบัติการชั่วคราวในเวลาสองทุ่มนะครับ
โดยผมขอไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้
ครับก็คือว่าหมูป่าคนที่ห้าเนี่ยออกจากถ้ำเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ถึงที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
หมูป่าคนที่หกและคนที่เจ็ดออกจากถ้ำ สิบแปดนาฬิกา

ถึงโรงพยาบาล สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที

ออกจากถ้ำ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
และถึงโรงพยาบาล ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสามนาที
โดยอาการทั้งหมดของน้องๆทั้งแปดคน
ที่ฟักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลขณะนี้นะครับ
มีความแข็งแรงขึ้นตามลำดับ
ทีนี้เนี่ยความสำเร็จในภาพรวมตลอด
ทั้งสองวันที่ผ่านมาในการกู้ชีพและส่งกลับ
ทางนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมสอร.

ว่าภาพรวมทั้งวันตลอดของวันจันทร์เนี่ย
นักประดาน้ำใช้เวลาน้อยกว่าวันแรกถึงสองชั่วโมง
และแผนการกันก็ยังคงใช้แผนเดิม
คือการนำน้องๆหมูป่าออกจากถ้ำสี่คน
แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับจะทำให้ครบทั้งห้าคน

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการประเมินสถานการณ์
อีกครั้งหนึ่งในช่วงสายของวันนี้ครับ
ต้องเตรียมความพร้อมอีกประมาณอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมง
แต่ก็ขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่พี่บัญชาบอกนะครับ
ถ้าพระพิรุณช่วยเรานะครับ เราก็อาจจะทำได้เร็วมากนะครับ
แต่ถ้าพระพิรุณไม่ช่วยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
อันนี้ก็ขอยืนยันว่าถ้าเหมือนอย่างเมื่อวานนี้

ในการโรยอุปกรณ์ต่างเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
แต่เมื่อคืนพอเราปฏิบัติการสำเร็จนะครับ
ก็มีทีมหนึ่งที่มีความพร้อมก็ลงไปลอยอุปกรณ์ให้เราทันที
เราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้เร็วกว่าที่คาดประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็ต้องดูนะครับถ้าอากาศอย่างนี้
แล้วเราเตรียมความพร้อมได้เร็วกว่านี้เราก็สามารถปฏิบัติการได้เร็วกว่านี้
แผนทุกแผนเนี่ยมันต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ set up นะครับ
การวางแผนสี่คนการวางแผนห้าคนการวางแผนหกคนหรืออะไรก็ตาม

เราเซตแผนไว้สี่คนนะครับเพราะฉะนั้น ทีมปฏิบัติก็จะต้องไปปรับแผน
ถ้าจะทำห้าคนก็ต้องไปปรับแผนของเขาก่อนนะครับ
อันนี้เราไม่สามารถที่จะไปก้าวร่วงของทีมดำน้ำ
เขาเซตอัพทีมของเขาไว้เขามีทีมของเขา
เรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเขา set up ไม่หมดนะครับ
เราจะไปบอกว่าอยู่ดีๆให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้คงไม่ได้นะครับตาม ความเหมาะสมครับใครหลายคนกังวลนะครับก็คือปริมาณมวลน้ำที่จะเข้าไปเติมภายในถ้ำเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้ยากลำบากขึ้นนะครับซึ่งความสงสัยส่วนนี้เนี่ยผอ.ศูนย์ยืนยันว่ามวลน้ำที่อยู่ในถ้ำยังคงอยู่ในภาวะปกติไม่ใช่อุ
ของการทำงานแต่อย่างใดแต่นอกจากนี้นะครับในการแถลงข่าวครั้งล่าสุดเมื่อคืนนี้ยังได้มีการสะท้อนภาพลักษณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับว่าครั้งนี้ทุกคนสามัคคีโดยมีจุดหมายเดียวกันครับ
คือทั้ง สิบสาม ชีวิตจะต้องได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
อีกหนึ่งภารกิจวันนี้นะครับก็คือว่า
เมื่อวานนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางมาติดตามความคืบหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย
และก็ให้กำลังใจทีมปฏิบัติงานทั้งทหารตำรวจ
กรมป่าไม้ กรมอุทยานและทีมงานต่างชาตินะครับ
พร้อมให้คำแนะนำโดยถอดบทเรียนเหตุการณ์ครั้งนี้
รวมถึงแนวทางการฟื้นฟูธรรมชาติวนอุทยานแห่งชาติ

ให้กลับมาอยู่ในสภาพคงเดิมหลังจากนี้ไปครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นว่าฝนที่ตกลงมาแบบนี้นะครับ
ก็ยังคงตกโปรยปลายลงมาเนี่ยตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันแล้วว่าอุปสรรคในการทำงาน
ในการที่มีฝนแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถทำให้
เป็นการทำงานที่ยากลำบากของการช่วยเหลือน้องๆ

แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในวันนี้แผนการเดิม
คือการลำเลียงน้องๆออกจากถ้ำสี่คน
แต่ในความเป็นไปได้อาจจะมีการปรับแผน
และก็นำน้องๆออกมาให้หมดครบทั้งห้าคน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่แน่ว่าวันนี้อาจจะเป็นการทำภารกิจเป็นวันสุดท้าย
เพราะอาจจะมีข่าวดีครับไม่แน่
ถ้าทางเจ้าหน้าที่นั้นสามารถลำเลียงน้องๆ
และโค้ชเอกออกจากถ้ำได้ครบห้าคน
และนี่ก็คือความคืบหน้าและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่

ผมณัฐพงษ์ เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ขอบคุณทีมข่าวนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศแต่ช่วงเช้านะฮะ
ถ้ามีความคืบหน้าใดเดี๋ยวทีมข่าวรายงานสดมาให้เราได้ทราบกันต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอเหมือนกันนะไม่รู้ว่าช่วงสายวันนี้จะแถลง
ว่าต้องไปรอบ่ายอีกยังไงรอติดตามนะคะ